นี้ไปดูกันบ้างที่จังหวัดนครราชสีมาก็มีหนุ่มรายหนึ่งเขาเอาเรือออกไปวานอวนหาปลาในสระน้ำ
แต่ปรากฏว่าเรือมันพลิกคว่ำแล้วก็หนุ่มโคราชรายนี้เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้นะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งพร้อมด้วยหน่วยประดาน้ำเนี่ยแหละค่ะ
เขาก็ต้องเข้าไปเร่งค้นหาผู้สูญหายในสระน้ำพื้นที่ตำบลบ้านบิง
อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมานะคะ ที่เกิดเหตุเป็นสถานีสูบน้ำดิบบ้านบิงค่ะ
เป็นสระน้ำสำหรับทำปลาปลาของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาโนนสูง
ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็เร่งค้นหาใช้เวลารวมนานกว่าหนึ่งชั่วโมงจึงพบร่างนะคะ
แล้วก็นำขึ้นมาบนฝั่ง ทราบชื่อผู้เสียชีวิตก็คือนายกฤษดาศรีหาวัดอายุ สามสิบห้า ปีค่ะ
จากการสอบถามแฟนสาวนายกฤษดาทราบว่านายกฤษดาเนี่ยเป็นคนงานก่อสร้างก็ทำงานอยู่ในพื้นที่
วันเกิดเหตุพากันออกมาหาปลากับเพื่อนอีกคนนึง ตัวผู้ตายเนี่ยนั่งเรือออกไปคนเดียวจะไปวางอวนจับปลาค่ะ
แต่ปรากฏว่าเรือมันพลิกคว่ำค่ะเพื่อนที่มาด้วยกันตกปลาอยู่บนฝั่งเห็นเหตุการณ์ก็พยายามจะลงไปช่วย
แต่จุดที่เรือพลิกคว่ำเนี่ยห่างจากฝั่งกว่าห้าสิบเมตรแล้วสระแห่งนี้เองก็ลึกประมาณ สี่ถึงสิบ เมตรอะค่ะ
คนจะไปช่วยก็ไม่กล้าว่ายน้ำไปช่วยนะคะจึงรีบแจ้งชาวบ้านให้มาช่วยค้นหาแต่ไม่เจอ
แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยจนกระทั่งพบว่านายกฤษดาเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตแล้วค่ะ
หลังพบศพทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลโนนสูงชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
ก่อนจะให้ญาติติดต่อรับศพนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ